เมื่อวานนี้เขามีประชุมสสประจำสัปดาห์กัน

ก็มาเป็นประธานการประชุมสอสอประจำสัปดาห์ครับ

ใครบอก ดูรุ่นเดียวกันเลย เออ พี่เอาอะไรมาพูด

เป็นคนเอาเค้กมาให้แล้วก็ อวยพรกันนี่ครับ

แล้วก็คุณพิธาเนี่ยเอาภาพความประทับใจนี้

แฟนคลับผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกล

ก็มีเข้ามาอวยพรให้

ผมเข้าไปดูในเพจพระเก้าไกลเนี่ย

คือเป็นคุณไอติมคุณไอติ มพริษฐ์เนี่ย อ่า

ว่า พรรคเรามันก็เท่ซะด้วย

มันก็เลยว้าวุ่นเลย ว้าวุ่น